เรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทา

คือหลังจากที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาเปิดเผยข้อมูล
ว่ากลุ่มทุนจีนสีเทาที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยเนี่ย

มีนายตู้ห่าวนี่ถูกจับไปแล้วมามอบตัว
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดนะอีกกลุ่มสองกลุ่มก็ถูกจับบางกลุ่มก็หนีไป นอกประเทศแล้วก็มี
เมื่อวานคุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล ที่ก็จะออกมาคู่ขนานกับคุณชูวิทย์ ค่ะ
ในเชิงที่ว่าเฮ้ยคุณไล่ตรวจสอบเขาเนี่ยคุณมีอะไรอยู่ข้างหลังเบื้องหลังอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณสันทนาพูดเมื่อวานบอกผมอยากจะพบผบตร จะขอเข้าพบ อ๋อเหรอทำไมคะ
อยากจะเอาข้อมูลไปให้ ว่ามีกลุ่มคนเนี่ย อ่า
ออกมาแฉเรื่องทุนจีนสีเทาเพราะต้องการไปตบทรัพย์เขา ฮะเดี๋ยวก่อน
คือจะบอกว่าคนที่มาแฉเรื่องนี้จะไปตบทรัพย์กลุ่มจีนเทาเนี่ยเหรอ
คุณสันทนาบอกว่าไอ้กลุ่มจีนเทาที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยเนี่ย
มาเปิดธุรกิจบังหน้าทำธุรกิจผิดกฎหมายเปิดบ่อนค้ายาเนี่ย
มันกลุ่มเก่า กลุ่มใหม่ตอนนี้เขาเขาเข้ามาทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อค่ะ ไปไล่อายัดทรัพย์เขาไปไล่จับเขาทำไม อืม
วันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาบ้าง ค่ะ
ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งเลย โอ้เหรอคะ?
บอกขอยืนยันว่าตัวคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลังฉากหลัง
ไม่มีอะไรเคลือบแคลงอะไรอย่างแน่นอน คือจะยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่
ในขณะเดียวกันใครที่หาผลประโยชน์
จากกลุ่มทุนจีนสีเทา ขอให้เป็นยังไงไปฟังคุณชูวิทย์นะฮะ
วิทย์กมลวิศิษฎ์ แฉเรื่องทุนจีนมีเบื้องหลัง หรือมีคนสั่งการ
ข้าพเจ้ากระทำการโดยไม่สุจริตขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่ถ้าใครที่จะอาศัยประโยชน์จากเรื่องนี้ และไปหากินกับคนจีนสีเทา
ที่อ้างว่าเป็นคนดีหนักหนาแล้วมาทำมาหากินแล้วพวกเขามาซื้อทรัพย์สินก็ขอให้มันจงพินาศ
ขอให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ขอให้มันตกนรกบกไหม
ดูเดือด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล

นี่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ วันนี้ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ คุณสันทนประยูณรัฐ ออกมาพูดว่า
คนที่ออกมาแฉเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ย
จะไปตบทรัพย์เขาหรือเปล่า แต่คุณสันทนะเอ่ยถึงชื่อชูแวบ

แต่เอาละคุณชูวิทย์ก็บอกงั้นนี่ทำพิธีกันเห็นเลยก็แล้วกัน

ว่าตัวผมเนี่ยไม่มีเบื้องหลังอะไรทั้งสิ้นแต่ใครนั่นแหละที่เป็นคนหาประโยชน์จากกลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ยไปรับประโยชน์จากเขาเนี่ย

ขอให้ตกนรกหมกไหม้เลยนี่เห็นไหม

ถึงขั้นแบบชั่วฟ้าดินสลายเลยนะ

ส่วนข้อมูลที่วันนี้คุณชูวิทย์ นำออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้มีแถลงนะครับคุณชูวิทย์เกี่ยวกับเรื่องทุนจีนสีเทา
แถลงออกมาเป็นแบบเป็นละลอกเป็นละลอกเลยนะ
โหคือข้อมูลนี่แน่นแล้วมาเต็มตลอด
จากห้ามาเฟียจีนสีเทามีใครบ้างไปเรื่องของเครื่องบินใช่ไหม
ที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับตู้ฮาวเรื่องของผับจินลิน
ที่เป็นผับศูนย์เหรียญเบื้องหลังคือบ่อนคือค้ายาเสพติด
รับแต่คนจีนตู้หาวนี่ได้ตัวไปแล้วนะฮะ
นี่วันนี้คุณชูวิทย์แถลงต่อนะครับ
บอกว่าขอเปิดเผยเรื่องกลุ่มนอมินีหรือตัวแทนของตู้ห่าว
ตู้หาวนี่เขาได้สัญชาติไทยโดยชื่อนายชัยนัทกรชายานันต์
คุณชูวิทย์บอกว่านอมินีของตู้ห่าวเนี่ยเป็นผู้หญิงคนไทยคนหนึ่ง
มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตู้ห่าว
เป็นผู้จัดทำธุรกรรมต่างให้กับตู้ห่าวทั้งหมด
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่า วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง

คุณชูวิทย์บอกแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเผยตอนหลัง
วันนี้ยังไม่เปิดเผย วันนี้ให้ดูก่อนว่านี่คือนอมินีของตู้ห่าว
หลังจากนั้นคุณชูวิทย์ แถลงหลักฐานโชว์หลักฐานนะฮะเส้นทางการโอนเงิน
ระหว่างนายตู้ห่าวกับผู้หญิงคนนี้ นี่
คุณชูวิทย์บอกโอนให้ทีนึงเนี่ย สามล้านห้าล้านนะ เห็นไหมฮะ
แล้วยังมีหลักฐานการซื้อขายที่ดินแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
เป็นเงินซื้อขายมูลค่าสูงถึงกว่าสี่ร้อยล้านบาท

คุณชูวิทย์บอกเมื่อปีหกสามตู้ห่าวเนี่ยให้ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ดำเนินการแทนทั้งหมด
นี่เห็นไหมฮะ
แล้วยังพบข้อมูลว่านายทุนจีนเหล่านี้ ไปซื้อโรงเรียนสอนภาษาไทย

แล้วก็รับรองการอยู่ในไทยในฐานะนักศึกษา
ทำการต่อวีซ่าได้ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเมืองไทย
คุณชูวิทย์บอกมันมีหลากหลายรูปแบบ

แล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อวานนี้
ตำรวจเพิ่งไปตรวจยึดบ้านหรูแถวพื้นที่ลาซานสมุทรปราการ
หมู่บ้านหรูนี่มีหกสิบกว่าหลังคนจีนมาซื้อไปห้าสิบหลัง
คือเอาง่ายเกือบยกหมู่บ้านแล้ว
หลังนึงนี่ห้าสิบล้านได้

ไม่รวมกับการไปเปิดสมาคมต่างเพื่อที่จะให้ นักศึกษาเข้ามา
หรือว่าเปิดโรงเรียนต่างเพื่อให้คนจีนเข้ามา
แต่ว่าความจริงนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหไม่ได้อายุนักศึกษาเลย
อายุแบบ อายุเยอะหมดแล้วอะโตหมดแล้วอะ

นี่ฮะคุณชูวิทย์บอกมีภาพถ่ายนะฮะ
เป็นภาพถ่ายของอีกคนนึงชื่อนายหลินหลง
นี่ที่คุณชูวิทย์จิ้มให้ดูชี้ให้ดู
บอกลินหลงนี่เป็นอดีตที่ปรึกษาสมาคมพ่อค้าไทย
มีภาพถ่ายร่วมกับข้าราชการไทยหลายคน

สำนักนายกนี่เห็นไหมไปถ่ายภาพ
บางครั้งเนี่ยใส่ชุดคล้ายชุดทหารเลยนะ

คือเดี๋ยวก่อนใส่ชุดค่าราชการไทยนะ

คือบางทีถ้าคนไทยดูยังคิดว่าเอ๊ะใช่ชุดทหารจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยโอ้ยนี่ชุดทหาร

คุณชูวิทย์บอกนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแอบอ้างตัว
ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลกับกลุ่มคนจีนด้วยกัน
เพื่อให้ตัวนายลินหลงเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะฮะ
ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะนี่นี่ที่ลินหลงใส่ชุดทหารแล้วอุ้มเด็กอยู่เนี่ย
คุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นภัยที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างมากนะฮะ

เพราะนี่คือการอุ้มท้องซื้อพ่อ

คุณชูวิทย์บอกนี่คืออุ้มท้องซื้อพ่อ
รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยนี่เดี๋ยวจะแถลงในครั้งต่อไป

เอาลองฟังคุณชูวิทย์นะฮะ ตรงกันไหมสิบเดือนสองห้าล้านสิบเดือนสองเฮียโอนห้าล้าน ยี่สิบเดือนสอง ยี่สิบ หกอ่าไม่ใช่ยี่สิบเดือนสองเฮียโอนสามล้าน ใช่ไหมสามล้าน ใช่ไหมบัญชีใคร อ้าว คุณจะเอาอะไรกับผมอีก
ชัดซะยิ่งกว่าชัด ชัดกว่านี้ผมก็หาไม่ได้แล้ว
ทีนี้คุณก็ต้องตามเส้นทางการเงิน
คุณชูวิทย์บอกคุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวจะแฉซีรีส์ถัดไปนะฮะ

ได้แฉวันนี้เลยนะครับอุ้มท้องซื้อพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะแฉรายละเอียดต่อ
แต่ว่าได้เปิดเผยภาพบ้านพักแห่งหนึ่ง อยู่ใจกลางป่าสงวนที่จังหวัดเชียงราย
ไหนคะ อ่าเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะฮะ
คือคุณชูวิทย์บอกว่านี่ใช้เงินจากหน่วยงานในต่างประเทศ
มาสนับสนุนหน่วยงานปราบยาเสพติดของไทย
อืมแล้วเอาเงินไปสร้างบ้านกลางป่าในหุบเขา
มันคล้ายกับกรณีบ้านพักอายการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม คุณชูวิทย์บอกไปสร้างได้ยังไงนั่น
เห็นไหมอยู่กลางป่าสงวนที่เชียงราย ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอฟังต่อว่าเออมันคืออะไรยังไง
คุณชุวิตบอกเดี๋ยวจะแถลงต่อเป็นฉากนะฮะ
เดี๋ยวรอซีรีส์ถัดไปอีกทีหนึ่ง
ขณะเดียวกันเช้าวันนี้นะครับคุณชูวิทย์
เอาหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคดีกลุ่มทุนจีนสีเทา

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร
เพื่อจะได้ไปเร่งรัดดำเนินการต่อ
พลตำรวจเอกสุรเชษบอกว่าตอนนี้คดีกลุ่มในทุนจีนสีเทา
คืบหน้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
คาดว่าภายในสามสัปดาห์จะสรุปสำนวนได้
ออกหมายจับผู้ต้องหาไปเป็นจำนวนมาก
อายัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่สนามบินหัวหินได้ด้วย

ขยายผลยึดทรัพย์ได้กว่า ห้าพัน ล้านบาท
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องขยายผลเอาผิดกับกลุ่มข้าราชการ
ที่ไปให้สัญชาติกับในทุนจีน

ก็คือคนไทยนี่แหละราชการไทย
ซึ่งตอนนี้พบคนเกี่ยวข้องจำนวนมาก

ที่เข้าไปเกี่ยวข้องมีตำรวจอีกหลายหน่วยงานด้วย

วันนี้เราเราไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งเราทำงานช้านะครับ
ประชาชนจะตั้งคำถามทันทีนะครับ
ว่าทำไมทำไมทำงานช้าทำไมไม่เคลื่อนไหวนะ
จริงแล้ว เราไม่ได้ทำตามกระแสนะครับ
แต่เราต้องต้องเดินตามพยานฐานนะครับนะ
อาจจะ เร็วบ้างช้าบ้างนะครับนะเรา
เช่นการขอหมายค้นเนี่ยนะหรือการขอหมายจับ
เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะ
การจะไปจับโทนี่อะไรต่างๆเนี่ยต้องรวบรวมพยานฐานทั้งหมดนะครับไม่งั้นศาลถ้าไม่ออกหมายจับให้ มันมีบางคนที่ยังหนีอยู่อะฮะ อย่าง ที่บิ๊กโจ๊กบอกกำลัง รวบรวมพยานหลักฐานวันนี้ ตำรวจ ภูธร ภาคแปดนะครับที่ ภูเก็ตนะฮะปู พรมตรวจค้นบริษัทมันไม่ใช่ หน้าที่ของ ผมเลย แต่ถามว่าเอ๊ะ ไอ้ ยูไม่รู้ข้อมูลได้ ยังไงเอาก็ผมอยู่บ้านนี้ผมก็ดู อยู่
ในเครือข่ายของนายตู้ห่าวแปดจุดด้วยกันที่ภูเก็ต เปิดเอาไว้แล้วใช้ชื่อคนไทยถือครองทรัพย์สินต่างๆประกอบธุรกิจหลายอย่างเหลือเกินนะมีกิจการให้เช่า
ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ร้านขายปลีกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
จำหน่ายของที่ละลึกผลิตภัณฑ์จากยางพารา
ผลิตภัณฑ์จากรังนกและยาสมุนไพร
เอาเป็นว่าบริษัทในเครือข่ายของตู้ห่าวที่ใช้คนไทยถือครองแทนที่ภูเก็ตเนี่ย

โอ้โหคอมเมนต์

แต่ว่าหาการเอาเองหาอ่านกันเอาเอง เดี๋ยว
เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมจากคุณชูวิทย์กันแล้วกันนะ